มาดูกันต่อข่าวแซ่บนะคะเรียกว่าแซ่บยกสวนสรวนยกแผงค่ะ

เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะว่าพี่นางสิริพรเนี่ยค่ะลูกทุ่งสาวสุดฮอตของเรา

ซึ่งแบบว่าก่อนหน้านี้ก็ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้คุณผู้ชม

พูดหมดเลยว่ามันเหมือนเรื่องจะพลิก
บอกว่าตั้งแต่มันมีบุคคลนึงเข้ามา
แต่ว่าตามข่าวเนี่ยก็คือเขาบอกว่าคนชื่อเล็กเข้ามาประมาณแปดเดือนที่แล้ว
นะคะแล้วก็มาตีซีกับแม่นางยังไงรู้ไหมคะเป็นสายเปย์ทำบุญ
มาถึงปุ๊บให้ตังค์แสนนึงไปทำบุญเลย
หลังจากนั้นก็มีแบบว่าถูกอกถูกใจมีให้สร้อยให้เพชรนี่แหละค่ะ
แล้วพี่นางก็ไม่กลับบ้านที่รามอินทาที่นวลจันทร์เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็คือคุณออนเล่าให้ฟังในรายการว่า
มาได้ยินว่าคนชื่อเล็กเนี่ยไปใส่ความว่าคุณออนลูกเลี้ยงเนี่ยไปได้กับสามี
ซึ่งก็ทำให้เรื่องแบบว่าไปกันใหญ่ค่ะ

คลินิกที่ลงทุนให้ยี่สิบล้านกับคุณออนเนี่ยทันทีเลยนะคะ
ทั้งที่ตัวเองก็กำลังทำงานอยู่คลินิกนั้นด้วยนะคะ

บอกว่าในกรณีนี้ลองนึกภาพตามกันง่ายก็ได้
สำหรับสามีของพี่นางเนี่ยหรือว่าคุณพ่อของเธอนี่นะคะ
ป่วยเป็นมะเร็งมาขนาดนี้ติดเตียงมาขนาดนี้
จะเอาแรงที่ไหนมามีพละกำลังสมรรถภาพทางเพศอะไรอย่างนั้นนะคะ

ซึ่งทางคุณโก้นะคะก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน

อย่างที่บอกไปผมจะมีแรงที่ไหนไปเอา
แล้วก็คือแบบว่าตั้งแต่คนที่ชื่อลอลิงคุณเล็กเข้ามา

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกับลูกเลี้ยงเด็ดขาดนะคะ
ส่วนพี่นางก็ออกมายืนยันอีกทีว่าอย่าไปฟังคนอื่น
ฟังดิฉันนี่แหละคุณเล็กไม่เกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดเลยนะคะ
ก็ต้องรอดูแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสองฝั่งแล้วมันก็สลวนไปหมดนะคะ
แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะคะก็เอาใจช่วยพี่นางด้วยละกันนะคะ
แต่หลายคนบอกว่าคุณนางสิริพรอำไพพงศ์นี้นะคะก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะ
เพราะถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับบ้านอื่นเนี่ยอาจจะเจอมือตบกันเข้าไปแล้วก็ได้นะคะ